ท่านผู้ชมครับมีผู้ประกอบการ รถยนต์ให้เช่าในพื้นที่พัทยาร้องเรียน
เพราะว่าเขาให้เช่ารถยนต์กันไปห้าสิบกว่าคันนะฮะปรากฏว่าคนที่มาเช่าบอกว่าจะเอาไป
นักท่องเที่ยวชาวจีนเช่าต่อเนี่ยอยู่ดีมันดูเงียบแปลกไปนะครับ
จะเอาไปให้นักท่องเที่ยวจีนเช่าต่อมันถูกเอาไปจำนำฮะ
แล้วก็เอาไปจอดนิ่งอยู่ในโกดัง หลายพื้นที่เลยนะครับ
มูลค่าความเสียหายทั้งหมดคิดเป็นเงินก็ยี่สิบหกกว่าล้านรถห้าสิบกว่าคัน
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้คืนมานะเพราะว่าอยู่ดีบอกจะเอามาเช่า
แล้วไปให้นักท่องเที่ยวจีนเช่าต่อแต่ว่าเอ้าเอาไปจำนำซะอย่างนั้นแหละนะครับ
ผู้ประกอบการรถยนต์ให้เช่ากับเจ้าของรถยนต์กว่าสิบคนในพื้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
วันนี้รวมตัวกันไปที่สถานีตำรวจนครบาลลาดกระบังนะครับ
หลังจาก ให้เช่ารถยนต์ไปรวมแล้วห้าสิบกว่าคัน
แล้วก็สงสัยว่าจะถูกหลอกเอารถไปจำนำต่อ
จนไปเจอรถสี่คันจอดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพในพื้นที่ของสนรัฐกระบัง
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะแล้วก็แจ้งชุดสืบสวน
ของศูนย์ปราบรามการจรกรรมรถยนต์ด้วยนะฮะของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อให้มาตรวจสอบให้แล้วก็มาดำเนินคดี
นอกจากรถยนต์สี่คันที่ไปพบในพื้นที่สอนอและกระบังแล้วนะครับ
เขาให้เช่าไป ยังถูกนำไปจอดในพื้นที่ต่างหลายจุด
เช่นซอยกรุงเทพกรีธายี่สิบสองย่านประเวศจุดนี้มียี่สิบคัน
ซอยประชาอุทิศสามคัน แถวสำโรงเหนือสองคันย่านบางนาหนึ่งคัน
แล้วก็นู่นเลยที่ลบบุรีอีกสามคัน
นายสุเนธเขียวละออนหนึ่งในผู้ประกอบการให้เช่ารถยนต์บอกว่า
เขาประกอบกิจการให้เช่ารถยนต์มายี่สิบกว่าปีแล้ว
เมื่อสามเดือนที่แล้วมีคนชื่อนายสมเจต
ซึ่งความจริงก็รู้จักกันมานานมาขอเช่ารถ
โดยอ้างว่าจะเอาไปให้บริษัททัวร์กับนักท่องเที่ยวจีนเช่าต่อ
ซึ่งการรับรถแต่ละครั้งจะทยอยมารับครั้งละ หนึ่งถึงสอง คัน
รวมแล้วในช่วงหนึ่งถึงสองเดือนนายสุเนธ
ให้นายสมเจตเช่ารถไปสามสิบสามคัน
มีของผู้เช่าคนอื่นอีกยี่สิบเอ็ดคัน รวมแล้วทั้งสิ้นก็คือห้าสิบสี่คัน
คิดเป็นมูลค่ารวมรถทั้งหมด ยี่สิบหก กว่าล้าน
ต่อมารู้สึกเอกใจเพราะในช่วงสองเดือนหลัง
ทำไมมันจอดนิ่ง คือไปให้เขาเช่าต่อมันก็ต้องวิ่ง
นี่มันจอดนิ่งไม่ขยับไปไหนเลย
ไม่มีการใช้งานตามที่บอกกันไว้ว่าจะเอาไปให้ทัวร์ไปให้นักท่องเที่ยวจีนเช่าต่อ
ก็เลยเกรงว่ารถจะถูกหลอกเอาไปจำนำเอาไปขายอะไรหรือเปล่า
กระจายหลายพื้นที่สภาพเหมือนกับรอชำแหละ
รอส่งขายต่ออะไรแบบนี้
รถของพี่ที่ปล่อยไปสามสิบสามคันมันต้องมีปัญหาแน่นอน
แล้วพอดีน้องอีกคนนึงคืนนั้นน้องอีกคนนึงเขามาตาม
ตามจีเหมือนพี่นี่แหละจะเป็นเจ้าของรถมาตามเอง
มันกำแพงสูงน้องก็เลยเสี่ยงดวงปีนไป
พอปีนไปปุ๊บโอ้โหรถเต็มเลย รถจอดอยู่นั้นเต็มเลย
ทั้งรถที่มีจีไม่มีจีในสัญญาที่ของพี่ไปเช่า
ก็น่าประมาณอยู่อย่างนั้นประมาณนักสี่ห้าคัน
พอรู้ตรงนี้พี่ก็ตามตีไปอีกที่หนึ่ง
ประชาอุทิศหกสิบสอง
ไปเจอตรงนั้นเหมือนร้านที่จอดคล้ายกันเนี่ย
มองไปในนั้นมีรถหมดแล้วรถจีเราก็มีอยู่ในนั้นด้วยที่ว่า
จี พี เอส ติดนั่นคือข้อสงสัยแล้ว
ว่ารถเราต้องเกิดปัญหาอะไรแน่นอน
ทีนี้คนที่มาเช่ารถไปจาก
นายสุเนธก็คือนายสมเจต นะ ค่ะ
ซึ่งนายสมเจตเปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเขาเนี่ยติดต่อเช่ารถจากนายสุเนธจริง

เขาไปให้เช่าต่ออีกฮะ ไปให้นางอีฟเช่าต่อ อืม
ซึ่งนางอีฟบอกว่าจะเอารถไปให้นักท่องเที่ยวชาวจีน

โดยเขายืนยันว่าเขาก็ไม่เคยรู้ว่านางอีฟเนี่ย
จะเอารถไปจำนำต่ออีกทอดนึง
แล้วก็ไม่สามารถที่จะให้เราเข้าไปดูโกดังอะไรได้

ไม่ได้บอกว่าในคำพูดแรกไม่ได้ว่าเขาจะเอามาจำนะ
ไม่มีถ้าถ้ารู้ว่ารถมาตำเราจะปล่อยมาทำไม
เพราะว่าผมก็ เช่า ต่อมา พวกพวกเรา ไม่รู้เลย
ใช่ไหมเราทำงานแค่ว่าใช่ไหม
ทำงานแบบ ปกติของผมอะ

ผมก็ทำให้ลูกค้าที่ พัทยา

เช่ากับพี่เขา ถ้าผมเอารถผมรถผมว่างเองผมก็เอาไปให้

ต่างคนต่างก็ไม่ยอมรับ

นี่ก็ปล่อยเช่าต่อไปอีกทอดนึงอะไรแบบนี้

มาไกล่เกลี่ยมาคุยในหน้าทุกคนที่เช่ารถไปเพื่อปล่อยเช่าต่อ
ครับในทุนที่รับรถไปจำนำเพื่อที่จะคุยว่า
ขบวนการมันเป็นอะไรยังไงกันแน่ก็ไปคุยกันที่สน.ลาดกระบังนะคะ
อืมตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับว่ารู้เห็นในการเอารถไปจำนำ
ก็จะต้องสืบหาแล้วค่ะว่าต้นเรื่องเป็นใครเป็นขบวนการในการหลอกเช่ารถไปจำนำเนี่ย
เรื่องราวเส้นทางมันเป็นยังไงอะนะคะตอนนี้ตำรวจเขาสันนิษฐานไว้สองกรณี
ครับ หนึ่ง เจ้าของรถกับในหน้ารู้เห็นกัน เอารถไปจำนำกับในทุน
แต่ไปแจ้งความเพื่อยึดรถคืนกรณีนี้ในทุนก็จะเป็นฝ่ายเสียหาย
คือรถเขาเนี่ยยังอยู่รถเขาไม่ได้หายนะแต่ว่าร วมหัวกันระหว่างเจ้าของรถกับนายหน้า
จำนำก็ได้เงินมาแล้วไงอืมแต่ทีนี้ก็เหมือนกับทำให้มันเกิดคดี ใช่
แล้วก็ไปเอารถมา อันนี้สันนิษฐานนะคะกรณีแรก
หรือกรณีที่สองอาจจะเป็นแบบนี้ทางเจ้าของถูกหลอกจริง
ในหน้าก็เอารถไปจำนำกับในทุนเพียงลำพัง ในหน้าก็จะเหมือนกับไปหลอกเจ้าของรถอีกที
ครับนะคะอันนี้เจ้าของรถอาจจะไม่รู้เรื่อง
หรือเจ้าของรถอาจจะรู้เรื่องอันนี้ไม่รู้แบ่งเป็นสองกรณี
เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเพิ่มก็ต้องว่ากันไปเป็นรายบุคคลนะคะ
เดี๋ยวก็จะมีการแจ้งความเรียกค่าเสียหายกันต่อแล้วเดี๋ยวต้องดูว่ารถคันไหน
เอาไปคืนใครอะไรยังไงบ้างแต่ประเด็นสำคัญก็คือต้องสืบสาวเราเรื่องให้รู้อะ
ว่าต้นเรื่องไอ้ขบวนการเนี้ยมันเป็นยังไง อืม อ่า แล้วคนที่เอารถไปจำนำมันก็ต้องมีหลักฐานไง
ใช่ไหมคนที่ปล่อยปล่อยเงินให้แล้วเอารถมาจำนำเอาไว้
ถ้าไม่มีหลักฐานเลยมีแต่ตัวรถจะปล่อยเงินให้จำนำเลย นะคะ
เดี๋ยวลองดูต่อนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ